มีการถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ

ศึกสายเลือดของตะวันฉายแล้วก็ทางฝั่งของเสมาเพชรนะครับ
เกมเนี่ยจบลง สั้นกว่าที่คิดนะครับ
ก็เป็นเกมที่เจอกันในรูปแบบของมวยไทยนะครับ
เพราะว่าทางฝั่งของตะวันฉายเนี่ยก็ทำน้ำหนักไม่ได้นะครับ
และต้องเสียเงินค่าตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทางเสมาเพชรด้วย
แต่ตรงนี้แบกน้ำหนักเยอะครับเสมาเพชร
ก็โดนไปจริงเกือบจะโดนนับไปทีแรกแล้วนะครับ
แต่ทางกรรมการเนี่ยไม่นับก็กลายเป็นว่าตะวันฉายเห็นก็เข้ามาต่อ
เนื่องอีกชุดหนึ่งและเป็นชุดที่เราเห็นในหน้าจอนี่แหละครับ
กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยก็โดนจับแพ้ไปตรงนี้นะครับ
น็อกเอาท์ใช้เวลาไปสองนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับก็ชัดเจนให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ
ว่าคงจะไปต่อยในรุ่นเฟเทอร์เวทนะครับขอชิงแชมป์โลกกับทางเพชรมรกฏนะครับ

ทางฝั่งของตะวันฉายตัวใหญ่เหลือเกินคราวนี้ไปดูอีกหนึ่งคู่นะครับ
You both know the rules. มวยไทย หญิ ง ซ้าย ใน ขอ งเรานะครับ ก็ ถือว่า โชว์ฟอร์มได้ดีในไฟท์ที่แล้ว Fight fair, fight clean. Touch glove if you want. Touch glove if you want. And
อายุถึงสิบแปดปีเท่านั้นนะครับ ทางซุปเปอร์เกิ ร์ล When she's at that distance, she doesn't really compete like a long fighter. You know, I like ได้ลูก บู๊ครับ
เดินเข้าใส่เลยก็เจอกับทางบาร์บี้นะครับ
ทางฝั่งของเอทาเครน่า บันดารีน่านะครับในวัยสามสิบ
แต่ว่าจังหวะป้องกันตัวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
โดนไปหลายครั้งแล้วมีอาการซึมนะครับน้องซูเปอร์เกิล
แต่ก็กำลังใจดีนะครับเดินอย่างเดียวเลย
แต่รูปเกมเท่าที่ดูนะครับ ใครที่ดูก็คิดว่ามันมีจังหวะ
หลายครั้งที่เจียนอยู่เจียนไปนะครับเกือบที่จะโดนจับแพ้แล้วด้วยนะครับ
ทางฝั่งของ ซูเปอร์เกิล สุดท้ายกัดฟันสู้จนครบ
สามยกแล้วเนี่ยครับทางเอทาเคน่าคิดว่าตัวเองชนะนะครับ
สุดท้ายกลายเป็นซูเปอร์เกิลชนะไปคราวนี้กระแสในโซเชียลมีเดียนะครับ
ก็วิภาควิจารณ์ไปต่างนานาเพราะว่าทางฝั่งของซูเปอร์เกิลเนี่ย
เพราะเขามองว่าชกได้ดีกว่าเรา

แล้วก็ศึกครั้งนี้มีการมอบเงินรางวัลโบนัส
ให้กับนักสู้สองคนที่สามารถโชว์ฟอร์มให้อย่างยอดเยี่ยม

ได้เงินไปนะครับเป็นเงินไทยเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนบาท

เอคาเทริน่าแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือ อิซากามาเยฟ
ซึ่งถือว่าเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยมมาก
ก็หลังจากนี้เราก็จะได้เห็นนักสู้มัน
ที่โชว์ฟอร์มไม่ดีถึงแม้จะแพ้แต่ก็มีเงินโบนัสให้ครับ